คืนนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังนะฮะเดี๋ยวจะพาย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งจับได้ว่าแฟนสาวเนี่ยแชทกับผู้ชายคนอื่นโมโหก็เลยทำร้ายเขาจนเสียชีวิต
ค่ะแล้วก็หั่นศพเขาด้วยนะครับจุดไฟเผาอำพลางด้วยแล้วก็หนีไปบวชนะฮะ
อ่าสุดท้ายก็ถูกจับได้นะครับติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังครับ
สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เพื่อนบ้านได้กลิ่นเหม็นเน่าออกมาจากบ้านหลังหนึ่งในอำเภอหันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ทำให้หลายคนสงสัยว่าที่บ้านหลังนี้ต้องมีอะไรบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล
จึงแจ้งให้ตำรวจเข้าตรวจสอบ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่า
กลิ่นลอยออกมาจากห้องนอนที่บ้านหลังนี้เมื่อเปิดประตูออกก็ต้องผงะ
เมื่อพบศพหญิงอายุ สี่สิบหก ปีเจ้าของบ้านและร้านนวดแผนไทยในตัวเมืองเชียงใหม่
นอนอืดอยู่บนที่นอนสภาพศพถูกหั่นออกเป็นหกชิ้น
และยังพบร่องรอยศพถูกไฟเผาฆ่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบวัน
หลังเกิดเหตุนายพิพัฒน์กันทิมาอายุสี่สิบเอ็ดปี
แฟนหนุ่มของผู้ตายหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยและตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญในคดีทันที
ตำรวจภูทรภาคห้าระดมชุดสืบสวนลงพื้นที่ไล่ล่า
คล้อยหลังเพียงหนึ่งวันก็สามารถตามจับกลุ่มตัวไว้ได้
ขณะเตรียมพิธีบวชที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
หวังอาศัยผ้าเหลืองปกปิดความผิดที่ก่อไว้ นายพิพัฒน์เปิดปากรับสารภาพถึงปมเหตุสังหารโหดครั้งนี้ว่า
คืนวันที่สามกุมภาพันธ์พบผู้ตายแชทไลน์คุยกับชายอื่น
ทำให้มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงและอ้างว่าผู้ตายถือมีดปรีเข้าทำร้าย
จึงเกิดการยื้อแย่งจนมีดบาดมือก่อนจะแทงเข้าไปที่ท้องผู้ตายจนแน่นิ่ง
จึงคิดหาวิธีอำพรางศพและลงเอยด้วยการหั่นศพออกเป็นหกชิ้น
เลียนแบบหนังคดีฆ่าหันศพ จากนั้นจุดเทียนมาวางไว้บนที่นอน
หวังให้ไฟไหม้บ้านเพื่อเป็นการอำพรางว่าเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้น
ก่อนจะปิดบ้านแล้วหลบหนีไป ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ท่ามกลางชาวบ้านนับร้อยที่มุงดูเหตุการณ์แม่ของผู้ตายที่เฝ้าดูการทำแผน
และร้องไห้ออกมาตลอดเวลาทำใจยอมรับไม่ได้กับความโหดร้ายที่เกิดขึ้น
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหานายพิพัฒน์ฐานความผิดฆ่าคนตายโดยเจตนา
ซ่อนเล้นอำพรางศพและวางเพลิงเผาทรัพย์ก่อนคุมตัวดำเนินคดีชดใช้กรรมที่ก่อไว้